ไปดูกันที่ออสเตรเลียกันบ้างดี กว่านะคะครับ
ปกติหมีโคอาล่าเราจะ คุ้น ชินภาพเขาเกาะต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ อะฮะอืม
แต่ว่าที่คลื่นความร้อนที่เมืองแอดิเลดในทางภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ
ส่งผลให้เจ้าหมีโคล่าตัวนี้ต้องสละพื้นที่จากต้นไม้ลงมาที่บริเวณที่ริมถนนนะคะ
เพื่อที่จะไปดื่มน้ำเพราะความกระหายแล้วค่ะ

นี่แหละเป็นภาพของโคอาล่าตัวหนึ่งในเมืองแอดิเลดทางภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ
ที่กำลังดื่มน้ำที่ไหลลงท่อระบายน้ำข้างถนนยังหิวกระหายค่ะ
ไม่สนใจรถยนต์ที่วิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย
คลิปวิดีโอนี้นะคะถูกบันทึกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยนายพอลแจนเซน
ซึ่งก็พบเหตุการณ์นี้ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านค่ะ
โดยนายเจนเซ่นเนี่ยก็ระบุว่าโคอาล่าตัวนี้เนี่ยดื่มน้ำมากผิดปกติเลย
แล้วก็ไม่สนใจกับเสียงรถที่วิ่งผ่าน
ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่แปลกมากๆ
ปกติโอ้โหกว่าจะแงะตัวออกมาจากต้นไม้ดู ลำบาก อืม
ล่าเขาขี้ตื่นนะจริงแล้วเขาขี้ระแวงด้วย นะคะ
ทั้งนี้เมืองแอดิเลดนะคะต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนแผ่ปกคลุมต่อเนื่องยาวนานถึง สี่ วันค่ะ
ทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส
ก่อนที่อากาศจะเย็นลงหลังฝนตกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งอาสาสมัครช่วยเหลือสัตว์ป่าจากองค์กร Fauna Rescue of South Australia เนี่ย
ก็ระบุว่าในช่วงที่คลื่นความร้อนแผ่ปกคลุม
ทางองค์กรได้รับโทรศัพท์ประมาณ หกสิบ สายต่อวัน เพื่อให้ช่วยเหลือโคอาล่าค่ะ
แต่ว่าเป็นการยากที่จะระบุว่าโคอาล่าเหล่านั้นเนี่ยป่วยจากคลื่นความร้อนหรือว่าเป็นโรคไตวาย
ซึ่งก็เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำกับโคอาล่าในภาคใต้ของออสเตรเลียนะคะ
นอกจากนี้อาสาสมัครก็ยังกล่าวว่าดูเหมือนว่าโคอาล่าในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ย
ไต่ลงมาจากต้นไม้เพราะรู้สึกป่วยมากจนต้องลงมาดื่มน้ำจากท่อ
ภาพที่เห็นแม้จะน่ารักแต่จริงๆเขาคงรู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว